ส่วนที่อุตรดิตถ์นะคะที่ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไปว่ามีลูกเขยค่ะที่ไปตามง้อภรรยาแล้วก็ไม่พอใจสุดท้ายง้อไม่ได้เนี่ย
ควักปืนไปไล่ยิงครอบครัวของภรรยาเสียชีวิตห้าศพเลยนะคะตอนนี้ยังหลบหนีอยู่
ตำรวจรู้แล้วว่ามีทีมพาหนีแล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด
ไล่ยิงพ่อตาไล่ยิงพี่สาวของภรรยาเนี่ยค่ะ
คนวิ่งหนียังโดนยิงไม่รอดนะครับ
คือเสียชีวิตหมดเลยนะคะณที่ตรงนั้นค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่นายธีรพลปิ่นอมรวัยสามสิบเก้าปีซึ่งเป็นลูกเขยของบ้านนี้แหละ
ใช้อาวุธปืนยิงนายวิรัติกิ่งแก้ววัยสี่สิบแปดปีพ่อตา
นางกัญญารักกิ่งแก้วภรรยาที่ตั้งคันสี่เดือนด้วยนะ
ในโรงรถบ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ด ตำบลพญาแมน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์
จากนั้นก็ไล่ยิงหญิงสาวอีกคนนึงที่เห็นว่าวิ่งหนีเสื้อสีขาวอะค่ะ
นั่นคือน้องสาวของนางกัญญารัฐภรรยาจนวิ่งหนีตายออกไป
ต่อมานายธิรพลเดินไปที่รถ
แล้วก็เปลี่ยนใจเดินย้อนกลับมายืนดูภรรยากับพ่อตาอีกครั้ง
แล้วจ่อยิงซ้ำอีกหลายนัดจนเขาตายคาที่ค่ะ
ย้ำนะภรรยาตั้งคันอยู่สี่เดือนนะครับ

และยังกลับมาจ่อยิงซ้ำอีกหลายนัดจนเขาตายแบบนี้ค่ะ
จากนั้นก็ขับรถไปที่บ้านของญาติภรรยานี่คือจุดแรกนะ
จากนั้นขับรถไปบ้านของญาติภรรยาที่อยู่ห่างไปสามกิโลเมตร
ตามไปยิงแม่ยายตามไปยิงฝาแฝดของแม่ยาย
แล้วก็พี่สาวของแม่ยายอีกสามศพรวมทั้งหมดเสียชีวิตห้าศพค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะคะ
เมื่อวานนี้ชุดสืบสวนสพเมืองพิศนุโลกก็ไปพบรถเก๋ง
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเนี่ยจอดทิ้งไว้ภายในโรงแรมเมย่า
ในอำเภอเมืองพิศนุโลกหน้าห้องพักหมายเลขเก้าค่ะ

แม่บ้านโรงแรมเล่าให้ฟังว่านายธิรพลคนนี้ขับรถคันนี้เข้ามาเปิดห้องพัก
โดยบอกว่าจะขี่ไปรับเพื่อนสาวที่ห้างแห่งหนึ่ง
ตรวจสอบในรถเก๋งคันที่จอดทิ้งเอาไว้ที่ห้องพัก
ก็เจอกระสุนปืนเก้ามมหกนัดตกอยู่ใต้เบาะนั่งฝั่งคนขับ
เจอกระเป๋าเดินทางสองใบสัมภาระอีกจำนวนมากด้านหลังรถ
ก็รวบรวมไว้เป็นหลักฐานรวมถึงพบรอยนิ้วมือแฝงของคนร้ายด้วย
ทิ้งอยู่หน้าบ้านพักคณะลิเกเพชรรุ่งลูกชินราช
ริมถนนพิศนุโลกนครสวรรค์ที่ตำบลท่าทอง
พอไปดูกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะคะก็เห็นว่าคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเอาไว้
แล้วก็เดินไปขึ้นรถกระบะสีขาวตอนเดียวมีคอกที่ขับตามหลังมา
แล้วก็มีรถเก๋งสีขาวขับตามหลังประกบกระบะมาอีกหนึ่งคัน
แล้วมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับนายธีรพลผู้ก่อเหตุแล้วข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ยปมเหตุก็มาจากเรื่องความหึงหวงค่ะ
ส่วนความขัดแย้งผลประโยชน์ทางธุรกิจมืด
ชุดสืบสวนสภพญาแมนบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าจะมีความเชื่อมโยงสู่ปมฆาตกรรมหรือเปล่า
ส่วนรายละเอียดอื่นทั้งเรื่องขัดแย้งเรื่องเงินที่มาจากการทำธุรกิจสีเทา

ประเด็นนี้ยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่ยังไม่สามารถนำมาเป็นประเด็นหลักของการก่อเหตุได้นะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะว่ามีใครให้การสนับสนุนในการช่วยเหลือหลบหนีหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ปูพรมค้นหาเพื่อจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดค่ะ